สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ

ตัวเลขของโควิด สิบเก้า ค่ะวันนี้เป็นครั้งแรกที่สูงขนาดนี้
ถึงแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับรายวันเนี่ยนะคะ
และนอกจากนี้ตัวเลขของผู้เสียชีวิตเนี่ยยังคงมาอย่างต่อเนื่องมีทุกวันเลยอะคุณ
คือต้องบอกว่าเราพยายามรักษาระดับเนาะไม่ให้มันทะลุเกิน
ตอนแรกไม่ให้ทะลุเกินพันพอมันทะลุพันมาแล้วก็พยายามรักษาระดับให้ไม่เกินพันห้า
วันนี้ค่ะตัวเลขอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบ รายนะคะ
ติดเชื้อในประเทศ สองพันหกสิบสอง ราย จากต่างประเทศ แปด ราย
แล้วคุณผู้ชมเรามีผู้เสียชีวิตรายวันแล้วไม่ใช่แค่วันละศพ
แต่นี่ค่ะวันนี้สี่ศพด้วยกันนะคะ
เสียชีวิตสะสมเรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ศพแล้ว แล้วก็ยอดผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ย ห้าหมื่น กว่ารายแล้วนะคะ
น่าตกใจคือในจำนวนนี้เนี่ยอาการหนักสามร้อยกว่ารายค่ะ
ต้องใช้ท่อช่วยหายใจอีกเก้าสิบเอ็ดรายนะคะ
สำหรับสถิติคนติดโควิด สิบเก้า นับตั้งแต่คลัสเตอร์ทองหล่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
ตั้งแต่สิบสี่เมษายนมีผู้ติดเชื้อเกินกว่า หนึ่งพัน คนแล้วนะคะ
จนกระทั่งวันนี้คุณผู้ชมไล่ดูตามกราฟิกที่เราทำเอาไว้นี่เลยนะคะ
วันนี้ ยี่สิบสาม เมษายนค่ะ ทะลุขึ้นไปที่ สองพันเจ็ดสิบ รายในวันเดียวแล้วนะคะ
นับเป็นการทุบสถิติสูงสุดในไทยนับตั้งแต่มีการระบาดโควิดมาเลย
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีเรื่องดราม่าเป็นเรื่องเศร้าจริงเกิดขึ้นนะ
ดราม่าแอดดิกเขาแชร์เอาไว้เป็นเรื่องของครอบครัวหนึ่ง
เขาอยู่กันหกคนอยู่ในซอยวัดไผ่เงินค่ะทั้งหกคนติดโควิดทั้งบ้านค่ะ
ทีนี้อย่างที่เรารู้กันเนาะว่าโรงพยาบาลหายากเตียงเต็ม
ชีวิตนี้โทรติดต่อไปแล้วรู้ผลว่าติดโควิดทั้งบ้านสิบสามเมษายน
มีรถพยาบาลมารับไปดูแลที่โรงพยาบาลแค่สามราย
ส่วนอีกสามรายเนี่ยให้กักตัวอยู่ที่บ้านแล้วคุณรู้ไหมว่าอีกสามรายที่อยู่ที่บ้านเป็นอาม่าหมดเลยค่ะ

เป็นผู้สูงอายุที่ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงของโควิดสิบเก้านะ
อาม่าสามคนเป็นพี่น้องกันนะคะพี่คนโตอายุแปดสิบห้าปีแล้วก็คนรองเจ็ดสิบห้าปีคนเล็กเจ็ดสิบปี
อยู่ในบ้านสิบวันแล้วนะคะยังไม่มีใครติดต่อมายังไม่มีรถพยาบาลมารับ
เป็นคนแก่สามคนที่ต้องเนี่ยเอาตัวรอดกับโควิดสิบเก้าไปวันๆที่บ้านนะคะ ค่ะ
ทีนี้ที่มันน่าเศร้ากว่านั้นก็คือว่าอาม่าเนี่ยอาการเริ่มแย่ลงเรื่อย
อย่างที่บอกเป็นผู้สูงอายุเป็นกลุ่มเสี่ยงจริงสำหรับโควิด๑๙
นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาม่าเป็นกลุ่มเสี่ยง

อาม่าถือเป็นกลุ่มต้นที่ควรต้องได้รับการฉีดวัคซีนนะ

มีการให้ญาติอัดคลิปขอความช่วยเหลือผ่านโซเชียล
ให้ชาวเน็ตช่วยประสานรถพยาบาลมารับตัว

โคม่า นอนสามวันสี่วันแล้ว

ครับเนี่ย ฝากถึงท่านอนุ
ชินชาญวีรกุลด้วยนะครับ
ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ เนี่ย
คุณผู้ชมอาม่าไม่ได้พูดแค่แบบ

อยู่บ้านแบบนี้ค่ะสิบวันอาม่าเสียชีวิตเที่ยงวันนี้นะคะ
แล้วก็มีการทำพิธีชาปนกิจไปอย่างเงียบ
ที่มันน่าสลดไปกว่านั้นอีกคือหลังจากที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย
รออยู่หกชั่วโมงอะค่ะกว่าจะมีรถปอเต็กตึงมารับศพไปประกอบพิธีได้
อาม่าอีกสองคนต้องเฝ้าศพพี่สาวอะค่ะ
ล่าสุดนะคะเพิ่งจะมีรถพยาบาลมารับตัวอาม่าทั้งสองคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะ
ไปรักษาที่โรงพยาบาลสิรินทรเมื่อเช้านะคะ
ซึ่งทั้งคู่ก็อยู่ห้องเดียวกันเบื้องต้นอาการไม่ค่อยน่าเป็นห่วงแล้ว
แต่ว่าอาม่าคนกลางเนี่ยมีการอ่อนเพลียหน่อย
เพราะว่าต้องดูแลพี่สาวที่เพิ่งเสียชีวิตไป
แล้วก็ต้องดูแลอาม่าที่เป็นคนเล็กซึ่งมีอาการทางสมองด้วยนะคะ

แต่มันมีคำถามทวงถามขึ้นมาว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ผู้ป่วยสิบวันและเป็นผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงสูงอายุทำไมปล่อยประละเลยขนาดนี้

นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีก็บอกนะคะว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
สั่งการให้กรมการแพทย์ประสานทางกรทมปรับปรุงระบบจัดหาเตียงรับผู้ป่วยแล้ว
และพยายามจะจัดแยกประเภทผู้ป่วยให้ได้รับการรักษาโดยเร็ว
โดยเฉพาะกับกลุ่มผู้สูงอายุที่รอเตียงว่างอยู่บ้านแบบนี้
อยากให้โรงพยาบาลจัดเตรียมอุปกรณ์ตรวจเบื้องต้นไว้ประจำบ้าน

มีหลายเสียงถึงขั้นประนามเลยบอกว่าอย่างนี้ต้องย้ายอธิบดีกรมการแพทย์แล้ว
นายอนุทินก็บอกว่าจะไปย้ายเขาก็คงไม่ใช่เพราะเขาก็ทำงานเต็มที่แล้ว
แต่เราก็อยากเห็นมาตรการที่มันชัดเจนและเข้มข้นกว่านี้

สำหรับชีวิตของประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
อันนี้ก็ต้องดูว่ามาตรการที่คุณอนุทินจะจัดการเนี่ย
มันจะสามารถจัดการได้รวดเร็วขนาดไหนนะคะ
ส่วนสถานการณ์เรื่องเตียงตอนนี้ค่ะคุณหมอทวีสินก็บอกว่า

หลักพันห้าขึ้นไปต่อวันติดต่อกันเนี่ย

ตอนนี้รองรับได้เหลือแค่ประมาณสามสัปดาห์เท่านั้นเองค่ะ
เช่นเดียวกันกับเวลาที่มีคนโทรเข้าเบอร์สายด่วนนะคะ
สายด่วนจะช่วยจัดหาเตียงเป็นจำนวนมาก

ก็ยังไม่พอเพราะฉะนั้นต้องปรับจริง

คนที่ติดเชื้อจริงอาการหนักจริง
หรือว่าคือแบบยืนยันเป็นผู้ป่วยจริงประสานเข้ามา
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ยังไม่แน่ใจ
หรืออยากสอบถามโทรไปหนึ่งสามสามศูนย์ก่อนนะคะ ค่ะ
เพราะว่าข้อมูลเนี่ยก็ต้องถามกันนะคะ
แต่ว่าเราต้องแยกแบบนี้เพราะว่าหนึ่งหกหกแปดเนี่ย
สำหรับคนที่ค่อนข้างมั่นใจแล้ว
แล้วเริ่มยันเลยค่ะเริ่มมีอาการแล้ว

ติดต่อให้เจ้าหน้าที่มารับขั้นตอนมันจะเป็นอย่างไร

คุณคะถ้าดิฉันมาตรงนี้ดิฉันจะเป็นไหม